เห็นบอกว่าหลายคนแชร์กันเยอะมากในโลกโซเชียล
ที่มีเด็กคนนึงมาขอเข้ากล่องบอก

แล้วพอเขาตามไปดูว่าเอ๊ะทำไมเด็กขอไปสี่กล่อง

ผู้ใช้ทวิตเตอร์นะคะโพสต์ภาพพร้อมเรื่องราวบอกว่า

พอตามไปดูเนี่ยลักษณะเหมือนเป็นห้องแคบอยู่กันห้าคน
คุณพ่อเป็นคนขับแท็กซี่นะคะ เท่าที่สังเกตเนี่ย
เหมือนเด็กก็ร่างกายผ่ายผอมอะค่ะเพราะว่าต้องหุงหากินกันเอง
พ่อก็ทำงานเลี้ยงลูกอะเนาะบางทีก็กลับบ้านไม่ตรงเวลานะคะ
ในห้องเนี่ยเหลือไปเห็นมีหมูทอดเหลืออยู่หนึ่งจาน
เหลืออยู่นิดเดียวแล้วบอกเนี่ยต้องแบ่งกันกินสี่คน
เธอเลยสั่งพิซซ่า สั่งไก่ทอดมาให้กินเลย
แรกแรกเนี่ยเด็กไม่กล้าหยิบเลยนะคะ ก็ดูระแวงระแวงดูกลัวกลัว
เพื่อนบ้านก็บอกว่าพ่อไม่ค่อยให้ออกไปไหนให้อยู่แต่ในห้อง
นี่นี่ตอนที่กินพิซซ่ากินไก่ทอดอะ กินได้อีกกินเลยกินเลย
เขาบอกถ้าวันไหนพ่อไม่กลับบ้านเนี่ยพี่คนโตก็จะไปขอคนแถวนั้นกิน
ที่น่าเศร้าก็คือว่าเด็กไม่มีใครได้เรียนหนังสือเลยอะค่ะ
ตอนนั้นเจ้าของโพสต์ก็ไม่ได้ถามรายละเอียดมากเพราะคนดูแลหอบอกว่าให้รีบออกไปก่อน
เดี๋ยวพ่อกลับมาเดี๋ยวจะมีปัญหาเพราะพ่อเขาเนี่ยค่อนข้างห่วงแล้วก็ห่วงลูกเขามากนะคะ
เธอก็เลยอยากให้หน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือ
พลังโซเชียลค่ะเรื่องนี้ก็ไปถึงว่าที่สสพักเก้าไกลกรุงเทพเขตหนึ่งนะคะ
บอกว่าได้มีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลแล้ว
และเจ้าหน้าที่ก็ร่วมกันหารือทันทีในการที่จะช่วยเหลือเด็ก
คุณจ๋าแจ่มสีก็ลงพื้นที่นะคะไปที่ที่พักของเด็ก
เพราะว่าที่พักเนี่ยทางเดินค่อนข้างจะแคบแล้วก็มืดแล้วเงียบกริบเลยค่ะ
ก็ลองตะโกนเรียกน้องนะคะเห็นบอกว่าหนึ่งในนั้นชื่อน้องอ้วนก็
เรียกน้องอ้วนน้องอ้วนอยู่หลายครั้งไม่มีเสียงตอบกลับเลย
เพื่อนบ้านแถวนั้นเขาก็บอกว่าปกติแล้วเนี่ยน้องผู้ชายจะลงมาซื้อน้ำซื้อขนมขึ้นไปบนห้องพัก
แต่จะไม่มีการลงมาพร้อมกันสามคน
เท่าที่สังเกตเนี่ยเด็กจะไม่ค่อยพูดคุยเท่าไหร่
บางทีสงสารก็ให้เงินไปกินขนมบ้างอะไรบ้าง
ส่วนพ่อเนี่ยมีอาชีพขับแท็กซี่พาลูกมาอยู่ที่นี่ได้สี่ห้าปีแล้วค่ะ
คุณพ่อก็จะห่วงลูกมากจะให้อยู่ในห้องไม่ยอมให้ใครมาสูงสิง
แล้วก็ไม่ได้ส่งเสียลูกเรียนหนังสือค่ะ
เขาก็บอกเขาเห็นใจครอบครัวนี้มาก
ช่วงหนึ่งถึงสองวันนี้เห็นมีหน่วยงานลงมาดูเนี่ย
ก็อยากให้พ่อเขาใจอ่อนยอมรับความช่วยเหลือหน่อย
น้องๆจะได้มีอนาคตที่ดีกัน เมื่อวานก็มีเขตมา แล้วปกติเด็กๆเขาจะออกมาเพ่นพ่านตรงนี้ไหมคะ ไม่ค่อยออกมา โอ้จะอยู่ในบ้านกันเลยไม่ก็ก็ไม่ค่อยออก นานๆทีออกมา อืม ก็เด็กออกมาวิ่งวิ่งซื้อของซื้อหนมอะไรอย่างนี้ เออกี่คนสี่คนเลย ก็ก็คนเดียววิ่งออกมาซื้อ ขึ้นไปแบ่งกันกิน
คุณบูมนะคะคุณปารเมฆวิทยารักษาหรือว่าว่าที่สสพักเก้าไกลก็บอกว่าครอบครัวเนี้ย
พ่อเนี่ยแต่งงานมาสองครั้งและมีลูกห้าคนย้ายที่อยู่มาสามแห่ง
คนโตเป็นลูกจากภรรยาคนแรกบรรลุนิติภาวะไปแล้ว

เหลือลูกชายวัยยี่สิบเอ็ดปีที่ดูแลน้องอยู่ได้เรียนกศน.
อีกสามคนเนี่ยเป็นลูกจากภรรยาคนที่สอง ลูกชายอายุสิบหกปีลูกสาวสิบสี่ปีแล้วก็สิบขวบนะคะ
เข้าใจว่าสามคนนี้น่าจะไม่ได้เรียนหนังสือเลยค่ะ
เพราะว่าเรายังไม่แน่ใจนะครับว่าเหตุผลดังกล่าวเนี่ยที่คุณพ่อเนี่ยไม่ไม่ยอมให้น้องๆเนี่ยเขาได้รับการศึกษาเนี่ยเป็นเป็นเหตุผลอะไร
แต่เราก็พยายามที่จะสื่อสารอยู่ครับซึ่งตอนนี้ก็มีทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับผมเองก็ได้มีโอกาสแล้วก็ที่จะเข้าไปไปนั่งฟังประชุมด้วย
เขาบอกว่าสิ่งที่เป็นห่วงที่สุดตอนนี้ก็คือเรื่องการศึกษาและสุขภาพของเด็กค่ะ
ก็เดี๋ยวจะพาไปให้แพทย์ตรวจร่างกายทั้งลูกทั้งพ่อแล้วก็จะประสานเจ้าหน้าที่ติดตามดูแลอย่างใกล้ชิดด้วย
เพราะเบื้องต้นเนี่ยพ่อจะยังไม่ค่อยยอมให้ หน่วยงานเข้าไปเจอลูกๆเท่าไหร่แต่ว่ายินดียอมรับความช่วยเหลือนะคะ ครับ
แจ้งความคืบหน้าหน่อยกันแล้วกันนะครับ